เอาล่ะเห็นทั้งประเพณีพิธีชาวไทยไปแล้ว

เขามีพิธีแห่เข้าแช่ไปวัด

เพื่อที่จะได้เป็นสิริมงคลกันตลอดทั้งปีเลยนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศแห่ข้าวแช่ได้จากคุณกมลวันการิพัฒน์
รายงานสดมาจากที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีกันเลยค่ะ
ชาวไทยเชื้อสายมอนที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ

มาถวายเพลพระที่วัดปรมายิกาวาสวรวิหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ประเพณีนี้นะคะถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ชาวไทยเชื้อสายมอน
สืบทอดปฏิบัติต่อกันมานับร้อยปีค่ะ

ที่ชาวไทยเชื้อสายมอนที่เกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
สวมชุดมอนที่สวยงามออกมาร่วมกันทำบุญแห่ข้าวแช่
โดยชาวมอนนะคะจะช่วยกันหาบข้าวแช่และกับข้าว
ที่จัดเป็นสำหรับอาหารเดินขบวนตั้งแต่หมู่หนึ่ง
เดินเท้าไปที่วัดปรมายิกาวาสวรวิหาร
ศูนย์รวมจิตใจของชาวมอนบนเกาะเกร็ด
โดยมีขบวนกองยาวคอยให้จังหวะอย่างสนุกสนานค่ะ

มอนได้ช่วยจัดเตรียมวัตถุดิบกันไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวานนี้
ก็มี หนึ่งนะ มี หมูผัดกะทิ
สอง เอ่อหัวไชหัวไชโป๊ผัดกะทิ
ของเรานี่ถึงกะทิหมด
แล้วก็ผักกระเทียมดองใส่ไข่
แล้วก็ถั่วดำของหวานคือถั่วดำ

เขาทำมาตั้งแต่เด็กนะคิดว่าจะทำต่อไปอะ
จนจะสืบสารต่อไปจนกว่าป้าจะทำไม่ไหว

การทำข้าวแช่จะเริ่มทำกันในช่วงเช้ามืดวันนี้ค่ะ
โดยปีนี้หุงข้าวทั้งหมดเก้าหม้อ
ที่บริเวณลานโลกนอกชานบ้านค่ะ
ถือเป็นพิธีกรรมในการบูชาเทวดา
เพราะเชื่อว่าเมื่อบูชาเทวดาในช่วงเทศกาลสงกรานแล้ว
ขอสิ่งใดก็จะสมความปรารถนา

หมอนทุกบ้านจะมาแบ่งข้าวแช่นี้
ไหว้ผีบ้านผีเรือนให้อยู่เย็นเป็นสุข
ซึ่งหนึ่งปีจะทำเพียงหนึ่งครั้ง
นอกจากนี้ค่ะชาวมอนได้สร้างสารเพียงตา

ตกแต่งด้วยดอกคูณที่แปลว่าดอกสงคราน
พร้อมนำข้าวแช่และเครื่องบูชามาไหว้
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ
จะทำเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกรานเท่านั้นนะคะ
นอกจากจะเป็นการสืบสารประเพณีบุญ
เสริมความเป็นสิริมงคลแล้วค่ะ
ยังเป็นประเพณีที่ทำให้ทุกคนได้พบปะ

สะท้อนให้เห็นถึงความสามัคคีของคนไทยเชื้อสายมอนค่ะ

รายงานจากเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรี